วันนี้วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
เป็นวันเฉลิมพระชนมพันศา แปดสิบแปด พันศา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีที่ผ่านมานะคะ
ประสบกรณิกรชาวไทยทั่วประเทศค่ะ
ได้ร่วมใจกันถวายความจงรักพักดี
ในพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะ
ส่วนหน่วยงานและองค์กรต่างค่ะ
ได้ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งตลอดทั้งวันนี้นะครับก็มีการจัดกิจกรรมต่างในหลายที่นะครับ
อย่างเช่นที่โรงพยาบาลสุราธานีครับ
มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติรณรงค์ตรวจต่อมลูกหมาก
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ส่วนนายกรัฐมนตรีในวันนี้แล้วก็ประชาชนก็ร่วมกันทำบุญตักบาทพระภิกษุสงฆ์
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้นำคณะรัฐมนตรีข้าราชการและประชาชน
ร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สองร้อยแปดสิบเก้ารูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
โดยข้าราชการและประชาชนจำนวนมากต่างพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลือง

จากนั้นนายกรัฐมนตรีและภริยาได้นำคณะรัฐมนตรีและผู้บัญชาการเหล่าทัพ
เดินทางไปยังพระบรมมหาราชวัง
เพื่อถวายใจกันดอกไม้และลงนามถวายพระพร
ณห้องแดงสาราว่าการพระราชวัง
นายชัดอุบลจินดาอายุ สี่สิบสาม ปี
ซึ่งเป็นชาวประมงตะบนปากน้ำจังหวัดกระบี่
ที่ได้ช่วยนักท่องเที่ยวต่างชาติติดโครน
ขณะที่ออกไปถ่ายภาพบริเวณริมแม่น้ำกระบี่
ก็ได้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยพร

พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพันศาวันที่ ห้า ธันวาคม
ชัดก็บอกว่ารู้สึกปราบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณ
และในวันพ่อก็ขอให้ลูกทุกคนเชื่อฟังพ่อ
เพราะสิ่งที่พ่อแม่สอนก็เพื่อให้เป็นคนดีนะครับ

ราชก็ได้ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดถนนสาธารณะ

เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เพื่อสังคมเสริมสร้างความสัมพันธ์
และความร่วมมือระหว่างประชาชนในหมู่บ้าน
และที่โรงพยาบาลสุราธานีก็ได้มีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติ

ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต่อมลูกหมากโต
และมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชายสูงอายุ
เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางญาติ
และผู้ป่วยที่ไปใช้บริการในช่วงวันราชการ
จนทำให้มีผู้สนใจเข้าร่วมตรวจสุขภาพกว่า หนึ่งร้อย คน
ขณะที่แพทย์ก็ได้บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคดังกล่าว
เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค